ศึกกระชากเข็มขัดแชมป์รุ่นน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม
ปะทะกิ่งเพชรบ้านนักสู้

พบกับมวยคู่เอกยอดกฤษดาเกียรตินาวี
ปะทะหนุ่มสตึกชัยโรจน์เซอร์วิส
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง